นักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติเดินทางไปยังวัดเจดีย์หลวง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อชมการแสดงแสงหลวงโชติการาม คืนชีพพระธาตุเจดีย์หลวง ด้วยเทคโนโลยีการฉายภาพเติมเต็มความสูงขององค์พระธาตุเจดีย์หลวง เมื่อเริ่มการแสดงแสงเลเซอร์ก็ถูกสาดส่องไปยังองค์เจดีย์หลวงเพื่อเติมเต็มร
ทรงและสัดส่วนความสูง โดยใช้เทคนิคการฉายแสงเส้นรอบรูปไปที่องค์เจดีย์เป็นการฉายภาพสองมิติ กลับคืนสู่องค์เจดีย์จริงที่เป็นวัตถุสามมิติ
ทำให้ผู้ชมได้เห็นองค์เจดีหลวงที่อยู่คู่เชียงใหม่มานานนับร้อยปี
หลังเสร็จสิ้นการแสดงแต่ละรอบเจ้าหน้าที่ก็จะเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเข้าถ่ายภาพในจุดที่มองเห็นองค์เจดีย์หลวงแบบเต็มองค์ที่ระดับความสูงกว่า แปดสิบ เมตรด้วยเทคนิคแสง
สำหรับการแสดงแสงหลวงโชติการามเปิดให้ชมฟรีจัดแสดงวันละสี่รอบ
เริ่มตั้งแต่เวลา ยี่สิบ นาฬิกาของทุกคืนวันอาทิตย์ตั้งแต่เดือนสิงหาคม
และครั้งสุดท้ายคือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้